ช่วงนี้มาดูเรื่องของนายเปรมชัยกับพวกที่ลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่าหน่อยนะครับ
นะครับหลังถูกออกหมายเรียกในข้อหารร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
ล่าสุดก็เดินทางไปถึงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพลอยสจิบริธิสิน
รายงานสดเข้ามาจากกองบังคับการปราบรามการกระทำผิดทุจริตและประพฤติมิชอบครับ
ค่ะนายเปรมชัยกนสูตรนะคะพร้อมด้วยนายยงโดดเครือค่ะ
แล้วก็ทนายความนะคะได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนนะคะก็ได้ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะคะ
เพื่อที่จะสอบปากคำนายเปรมชัยก่อนที่จะปล่อยตัวกลับไปค่ะ
โดยการมาในครั้งนี้นะคะนายเปรมชัยค่ะได้มาก่อนเวลาถึงหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดแก่สื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในครั้งนี้ค่ะเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะคะ
จากเดิมค่ะที่เคยแจ้งข้อกล่าวหานายเปรมชัยคนเดียวนะคะ
พนักงานสอบสวนนั้นก็ได้มีการเรียกหัวหน้าวิเชียรนะคะ
เข้ามาสอบปากคำจนกระทั่งพบว่ามีการกระทำความผิดร่วมกันค่ะ
โดยในวันนี้นะคะนายเปรมชัยค่ะได้สวมใส่เสื้อสูทสีดำนะคะ
แล้วก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยต่างจากวันแรกค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ปล่อยตัวนายเปรมชัยกลับไปค่ะ
โดยในวันนี้นะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสี

โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ปล่อยตัวนายเปรมชัยกลับไปค่ะ
ด้วยตัวเอง จากการสอบปากคำนายเปรมชัยนั้น

ว่าทั้งสองคนนั้นได้ให้ถ้อยคำที่

โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ปล่อยตัวนายเปรมชัยกลับไปค่ะ

ด้วย ขณะที่ผลการตรวจพิสูจน์ทาง
โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ปล่อยตัวนายเปรมชัยกลับไปค่ะ

นั้นนะคะยังคงรอผลเพิ่มเติมจากกรม

โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้ปล่อยตัวนายเปรมชัยกลับไปค่ะ

แจ้งเพิ่มว่าร่วมกันแค่นั้นนะฮะแจ้งข้อเท็จจริงแจ้งพฤติการในคดีให้เขาทราบนะฮะ
ครับครับก็เพิ่มคำว่าร่วมกันขึ้นมานะฮะ
ปฏิเสธฮะส่วนส่วนคุณยงนี่ปฏิเสธให้การชั้นศาล
ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์น่ะ เรายังได้ไม่ครบนะฮะ
ก็วันนั้นที่ผมไปที่ทองผาภูมิก็กราบเรียนท่านแล้วบอกมันยังได้ไม่ครบเดี๋ยวก็จะส่งเพิ่มเติม
นะถ้าอนุมัติให้ส่งไหมท่านก็บอกส่งได้เราก็ส่งนะฮะ
ขณะนี้เราก็เร่งรัดผลทางนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยาน เพื่อจะส่งให้พนักงานอัยการต่อไปฮะ
ก็ยังยังยังไม่ได้ครับเมื่อวานผมไปรอจนถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ได้นะครับ

ด้านพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชานะคะผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ
ก็ได้ระบุนะคะว่าในวันนี้นั้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยและนายยงค่ะ ซึ่งหลังจากการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ แล้วก็สอบปากคำเสร็จแล้ว ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ
เนื่องจากนายเปรมชัยและนายยงนั้นได้เดินทางเข้ารับทราบรับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองนะคะโดยการดำเนินคดีในครั้งนี้นั้นมั่นใจว่าพยานหลักฐานที่มีค่ะจะสามารถเอาผิดกับทั้งคู่ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีกมลค่ะ
แต่ส่วนรายละเอียดในเรื่องการพูดคุยเนี่ยคุณวิเชียรก็ถอดมาให้

ไปตามที่ เราต้องการสอบสวนเพิ่มเติมและเป็นไปตามองค์ประกอบของกฎหมาย
มันพอเพียงในการที่เราจะเอามาพิจารณาคดี
ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะคะ
ซึ่งต่อมาค่ะพนักงานสอบสวนปปปนั้นได้เชิญนายวิเชียรชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
มาให้การเพิ่มเติมค่ะก่อนที่จะพิจารณานะคะ
แจ้งข้อหานายเปรมชัยเพิ่มคือร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
พร้อมเพิ่มผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือนายยงค่ะ
เนื่องจากพบหลักฐานนะคะที่นายยงพูดกับเจ้าหน้าที่ระหว่างถูกคุมตัว
กรณีเข้าไปล่าสัตว์ป่าค่ะซึ่งเป็นการพูดชักจูงนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่คล้อยตามเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ปปปนะคะขณะนี้ค่ะ
ก็ยังคงมีสื่อมวลชนนั้นมาเฝ้ารอนะคะแล้วก็ให้ความสนใจคดีนี้เป็นจำนวนมาก
ซึ่งจากการสังเกตนะคะก็ยังพบกับสื่อต่างชาติที่ให้ความสนใจในคดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับนายเปรมชัยนะคะขณะนี้ค่ะก็ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
จำนวน สิบสอง ข้อหานะคะ ซึ่งสำนวนของปปปนะคะที่ได้แจ้งข้อกล่าวหานี้นั้น
เพื่อที่จะส่งให้กับอัยการค่ะแล้วก็จะมีการเร่งรัดนะคะ
แล้วก็ทำสำนวนให้รอบครอบรัดกลุ่มที่สุดค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ ครับขอบคุณคุณพลอยสจีครับ